ข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะนี่ฮือฮาเลยวานออก้าคาดพบที่อ่าวกะรน
คือมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะพี่ม้าเขาบอกว่ามี เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่า
หงทองเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาวกว่าสามนาทีไปยังเพจที่ชื่อว่า
ร้องเรียนแจ้งข่าวสารแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพจเสียงประชาชนคนภูเก็ต
เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะคะ โดยภาพในคลิปเนี่ยก็เป็นวาฬเพชฌฆาตกำลังว่ายอยู่ในทะเล
โดยมีเรือแล้วก็เจสสกีเนี่ยวิ่งตาม ซึ่งระบุในคลิปว่าปลาวาฬนี้นะคะ
เขาเขาระบุออกมาวันที่แปดนะคะโดยมีคนเข้าไปแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเนี่ยหลากหลายมาก
บางคนเข้าไปบอกว่าไม่เห็นด้วยทำไมแบบไปทำงี้คุกคามปลาวานหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปเช็คก็คือมีเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเข้ามาตอบนะคะ
ระบุถึงสาเหตุที่ต้องขับเรือเนี่ยติดตามไปเนื่องจากว่าปลาวาฬเนี่ยไหว้เข้ามา
แล้วเข้ามาใกล้ฝั่งมากเกินไปเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวปลาวานเข้ามาใกล้แล้วน้ำมันตื้นเนี่ยมันจะไปเกย
เขาก็เลยใช้เจสสกีแล้วก็เรือเนี่ยพยายามเบียดค่อยไล่ให้ปลาวานเนี่ยลงไปในที่ที่ลึกขึ้น
นี่คือเขาก็ออกมาตอบคำถามชัดเจนว่าจริง ๆ ที่เขาทำเนี่ยไม่ได้แบบตั้งใจจะไปคุกคามอะไร
คนที่เห็น ก็เข้าใจเริ่มเข้าใจมากขึ้นก็ขอบคุณที่เจ้าของคลิปนั้นออกมาบอกกล่าวในเรื่องจริงที่ที่ที่ทำออกมา อืม
ประมาณแบบนี้ เรื่องของ นะฮะ มีคนถามว่ามีคุณหนิงมณิตาจะมาอีกไหมเดี๋ยวมีมาอีก
เดี๋ยวพี่หนิงมาอีกใช่ไหม เดี๋ยวคงจะมาอยากจะมาปะทะฝีปากกับพี่ม้า
วันนั้นพี่หนิงมาพี่ม้าไม่อยู่ไม่ใช่หรอ ไม่อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วใครจะไม่มาอีกอะ
ใครจะไม่มา เออมันต้องมีใครสักคนไปนะถึงพี่หนิงถึงจะมา
หนุ่มพูดมาอย่างนี้นี่คืออะไรเนี่ย ใครจะไม่มา
เฮ้ยพี่หนุ่ม มันต้อง มีใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ ไม่รู้ หัวเราะกันเองนะ
กลับมาทันได้ข่าวกลับมาทันแล้วเนี่ย คุณแม่ ทันอยู่แล้ว อ้าวโอเคนะฮะ
เอาข่าวต่อไปนะครับเป็นของโจ๊กโอเปร่านะฮะหนุ่มลักจูเทียมมอบคู่มั่น
ผมก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่ามันเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์จริงนะฮะ
นี่นะครับโชโกเบล่านะครับก็บอกว่าในวิลเลียมนะครับคอนเนริอูสจูเนียนะครับ
หนุ่มชะกันนะฮะวัย ยี่สิบห้า ปี ควงแฟนสาวเซ็กซี่ตาคมผมยาวนะครับ
เชอรี่มัววัยยี่สิบปีเนี่ยเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้า
วอลมาร์ทนะฮะเมืองเบซิตี้รัฐมิชิแกน หลังจากนั้นนะครับ ค่ะ
ชายหนุ่มก็ทำเซอร์ไพรส์นะครับให้กับหวานใจนั่นน่ะคือ คุกเข่า
ลงเบื้องหน้าหญิงสาวแล้วเป่าประกาศขอเชอรี่แต่งงาน
ผ่านลำโพงของห้าง ท่ามกลางสายตาผู้ชมผู้คนแถวๆนั้น นี่นี่ไง
เยอะแยะไปหมดเลยหลังจากนั้นนะฮะผู้หญิงก็ตอบตกลง
ชายหนุ่มก็มาจงสวมแหวนมั่นที่นิ้วนางเสียงปรบมือนี้ดังเกลียวกราวเลย
Happy Ending จบตรงนี้ไป วันนั้นก็กลับบ้านเรียบร้อย แล้ว
ปรากฏ พอเย็นตกมาปุ๊บ เรื่องราวพลิก กลับตาลปัตร ค่ะ ทำไม อะ อ้าว
ตำรวจตามไปหาคู่นี้ถึงบ้าน ในข้อหารักทรัพย์นะฮะ เพราะว่า
สินค้านะครับจากห้างวอลมาร์ท โอ้โห ไปไป เชอรี่เนี่ย
ปฏิเสธฝ่ายหญิงปฏิเสธนะครับแต่ตำรวจ
ค้นตัวพบว่ามีสร้อยคอเงิน
แล้วก็ต้มหูทองคำเนี่ยของกลางอยู่นะครับ
ต่อมานะฮะตำรวจเนี่ยนะครับก็ไปเจอนายวิลเลียมเนี่ยนอนหลับอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ก็เลยเข้าไปปลุกแล้วขอตรวจค้นพบอะไรรู้ไหม

พบของกินรูปแส้ม้า
มันคืออะไรก็ไม่รู้ของกินรูปแทร่ม้าเขาว่าอย่างนั้น ของกิน
แล้วก็มีกางเกงชั้นในเซ็กทอย
แล้วก็พบลึงเทียม

ลึงเทียมแล้วก็มีขนมปลูกเซ็ก
เขาบอกขโมยมาจากห้างทั้งหมดเลย
ส่วนเจ้าโลกเทียมหรือลึงเทียมเนี่ยนะฮะ

รักมาก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกัน

ไปทำเป็นขอแต่งงานแล้วคนลืม

ลงมันขอแต่งงานจริงเหรอ ผมว่ามันโม้อะ เออมันแกล้งแบบเบี่ยงเบนประเด็น สร้างเรื่องไหม ดูแล้ว งงๆอะ เออคงสร้างเรื่องอะไร

บอกว่าอยู่เกาหลีเนี่ยได้ดูรายการของเราทุกวันเลย
เขาดูผ่านแอปพลิเคชันได้ไง
เดี๋ยวนี้เขาไม่สลังเฮแล้วคุณแม่เขาอย่างนี้

แต่รุ่นรุ่นพี่สองคนน่าจะได้สลางเฮอะไม่
ตั้งแต่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนมาอย่างนี้

แล้วก็มาอย่างนี้ด้วยนะมีอย่างนี้แล้วก็มาเป็นอย่างนี้

พี่ม้าไมค์เขาไวมากนะพี่มากระซิบเนี่ย

คุณแม่ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดออกด้วยนะ
ผมขอให้กศธชสั่งฟันทงคุณม้าออนภา

ใช่ใช่ไหม แล้วแล้วปกติคุณแม่พูดอะไรไปเนี่ย ไอ้บ้า
ในไทยรัฐเนี่ยของอินสตาแกรม

ตัดออกหมายถึงว่าให้ทุกคนได้ดูเลยอะ

หอกตลอดเวลา โอ้ย

นี่มาแค่แม่ขี้เบาดีกว่า
แม่คุณเอ้ยหน้านี้เหมือนกันเลย
น่ากลัวไหมอะ ไหนดูซิมีภาพไหม
ติแพทย์ของแคนาดาได้ออกมาประกาศตัก
ว่าผู้หญิงตั้งคันที่ยังไม่เลิกเล่าเนี่ย
จะทำให้ทารกที่กำลังจะลืมตาออกมาดูโลก
จะต้องผจญกับความเสี่ยงของการโรคต่างๆรวมกันไม่ต่ำกว่า
ร้อยยี่สิบแปด ชนิด โอ้โหนี่ตั้งแต่เกิดเลย
น่ากลัวไหม เออ สี่ร้อยกว่าโรคเนี่ยนะแม่

คำเตือนกล่าวไว้ว่านะที่ทราบเรื่องนี้
ก็ได้มาจากผลการศึกษาพิษของแอลกอฮอล์
ที่มีกับทารกในคันมารดา

การทดลองเนี่ยนะคะก็แสดงให้เห็นว่า
ไม่ว่ามันดาจะกินเหล้ามากน้อยเท่าไหร่
ก็อาจจะเป็นอันตรายแก่ทารกได้มากเท่านั้น
และเป็นพิษเป็นภัยแก่ทั้งแก่อวัยวะ
ทั้งตัวของทารกไม่ว่าจะเป็นสมอง
สายตาการได้ยินแล้วก็
หมุนเวียนของโลหิตไปจนถึงหัวใจระบบย่อย
ระบบทางเดินหายใจตลอดจนโครงกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อด้วย
ส่วนโทษเนี่ยจะมากน้อยรุนแรงเท่าไหร่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับปริมาณเหล้าที่ดื่มกินรวมทั้งปัจจัยอื่น
อย่างเช่นระดับความเครียดสารอาหาร
แล้วก็อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมต่างนานาชีวิตนี้
จริงไม่ถ้าท้องแล้วก็ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
ไหนอะพี่หนุ่ม มันคือเกมอะ นี่นี่นี่นี่นี่เห็นไหม เกมเหรอ ยาสี

นี่ผมอ่านให้ฟังผมอ่านให้ฟังนี่นะ

กล่องเก็บแปลงสีฟันขนาดเล็กสำหรับเด็ก
ซึ่งสามารถต่อกับโทรศัพท์มือถือ
ด้วยบลูทูธให้ สามารถเล่นเกมได้ในขณะแปลงฟัน อืม
คุณพี่ คุณพี่จะให้ลูกแปลงฟันไปแล้วเล่นเกมไปด้วยอย่างนี้
มันไม่แปลงเลยไม่ไฟไม่ดูหรอกแต่มันไม่แปลงเลยไหมอย่างนี้
คาอยู่ในปากป่ะ แล้วก็คงกดเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับใส่ไข่
ข่าวลือวีเจจ๋าปลูกต้นรักกับน้องเมฆ
ห่างกันต้องสิบห้าปีนะ

พี่สาวได้ไหม เรื่องเป็นอะไร
แถมพี่สาวได้ไหม เออพี่สาวอย่างนี้ แถมพี่สาว
บางท่านเนี่ยนะพาแฟนไปเจอแม่แม่ยกมือสวัสดีด้วย
อันนี้ยังไม่ถึงมั้ง
ขอบคุณครับ